การประชุมสุดยอดอาเซียนในลาวนั้นเริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
แต่บางประเทศอาจจะสูญเสียโอกาสครับ
เพราะเริ่มเห็นรอยร้าวเกิดขึ้นระหว่างผู้นำสหรัฐกับผู้นำฟิลิปปินส์
ด้วยคำพูดที่รุนแรงติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
บรรดาผู้นำประเทศทั้งสิบชาติสมาชิกสมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน
ระหว่างพิธีเปิดการประชุมสุดยอดอาเซียนที่นครหลวงเวียงจันทร์ของลาว
ซึ่งมีขึ้นระหว่างวันที่ หกถึงแปด กันยายนนี้ โดยประเด็นปัญหาข้อพิพาทในทะเลจีนใต้
มาตรการต่อต้านการก่อการร้าย การค้า และสิทธิมนุษยชน
คาดว่าน่าจะเป็นประเด็นสำคัญที่จะถูกหยิบยกนำมาหารือกันในการประชุมครั้งนี้
ด้านนายบุญยังวรจิต นายก รัฐมนตรี ของลาวและ ประธาน อาเซียนໃນໄລຍະນີ້ ສະພາບການ ພາກພື້ນແລະສາກົນ
ได้ขึ้นกล่าว เปิดการประชุมระบุ ว่า ในช่วงหลาย ปีที่ ผ่าน มา ຂ້າພະເຈົ້າຮູ້ສຶກເປັນກຽດ ຢ່າງສູງ ແລະ ປີຕິ ດີໃຈ ທີ່
มีความท้าทายเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและซับซ้อน ทั้งในระดับภูมิภาคและระหว่างประเทศ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งความท้าทายด้านความมั่นคงที่กำลังเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วโลก
เช่นภัยก่อการร้ายและความเชื่อสุดโต่ง ภัยพิบัติทางธรรมชาติ
การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ วิกฤตการอพยพ
นอกจากนี้ยังบอกด้วยว่าอาเซียนกลายเป็นส่วนสำคัญของการดำเนินนโยบายด้านต่างประเทศของ
ลาว บนพื้นฐานของสันติภาพ เอกราช มิตรภาพ

อย่างไรก็ตามพิธีเปิดการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งนี้
มีขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดที่เกิดขึ้น

หลังจากที่นายโรดริโกดูเตอร์เต้

ถ้อยคำหยาบคายเรียกประธานาธิบดีบารักโอบามาของสหรัฐ

ยกเลิกการหารือทวิภาคีนอกรอบระหว่างกันออกไป
ท่ามกลางความพยายามกรอบกู้สถานการณ์ของฟิลิปปินส์
ด้วยการออกแถลงการแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทั้งนี้ประธานาธิบดีบารักโอบามา
สร้างประวัติศาสตร์เป็นประธานาธิบดีสหรัฐ
ที่ยังอยู่ในตำแหน่งคนแรกซึ่งเดินทางเยือนลาว
แต่ถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ครั้งสุดท้าย

สำหรับการเข้าร่วมประชุมสุดยอดอาเซียน

ที่มีต่อภูมิภาคเอเชียนั้น
ไม่ใช่นโยบายที่ฉาบฉวย
ประธานาธิบดีโอบามาบอกว่า
นโยบายนี้สะท้อนให้เห็นถึงผลประโยชน์ขั้นพื้นฐานของชาติ
และเป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางว่า
ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกจะมีบทบาทสำคัญมากยิ่งขึ้นในอนาคต
นอกจากนี้ยังกล่าวถึงจีนอย่างเปิดเผยว่า
ประเทศที่ใหญ่กว่าไม่ควรมีอิทธิพลเหนือประเทศที่เล็กกว่าด้วย
ผู้นำสหรัฐยังให้คำมั่นด้วยว่า
จะมอบเงินช่วยเหลือจำนวนกว่า สามพัน ล้านบาท
ในโครงการความร่วมมือระยะเวลา สาม ปีให้กับรัฐบาลลาว
สำหรับใช้ในการสำรวจและกำจัดทุ่นระเบิด
ราว แปดสิบ ล้านลูกที่ยังหลงเหลืออยู่ในประเทศลาว
นับตั้งแต่ถูกทิ้งลงจากเครื่องบินรบสหรัฐ
ระหว่างช่วงสงครามเวียดนามเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน